ว่านี่เป็นการรวบรวมนะคะสำหรับข่าวต่อไป

จัดเต็มเมื่อวานพรีวิวนะคะสี่คอนเสิร์ตใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นสี่แยกปากหวานนะคะนี่มาเลยนะคะ

จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เต็มตัวครั้งแรกของณเดชน์ด้วย

ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะพี่ชอต
โอ้โหใส่กระโปรงเลยนะจ๊ะพี่อ๊อฟไปดูเลยค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกเนอะที่มีการแถลงข่าวเปิดตัวแบบรวมๆแบบนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเกรงใจคนดู
เราจัดคอนเสิร์ตแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูกัน
เพราะว่าหนึ่งเคยผมไม่เคยทำคอนเสิร์ตเดี่ยวมาก่อน

ที่ น่าจะได้มีประสบการณ์ร่วมกันกับคนดูมากขึ้น

คือนักข่าวก็ถือไมค์ไม่ เกรงใจหน้าพี่โอ๊ตเลย ค่ะ และแน่นอน อ๋อ นิดนึงนี่เขามีเซอร์ไพรส์นะคะ
วันเกิดย้อนหลังให้พี่แบรี่ซึ่งแน่นอน
คุณผู้ชม ถ้าใครเป็นแฟนคลับ เอ็น วาย ณเดชน์ยายา
วันเกิดที่ผ่านมาน้องย่าลงรูปแบบหวานมาก
แล้วแคปชั่นบอกว่าอะไรนะพี่แบร์ของน้องนี่
พี่แบร์สุดยอดมนุษย์ของย่า

ความสัมพันธ์มันเกินมากกว่าคู่จิ้นเป็นแฟนหรือเปล่า
ของขวัญพิเศษเนี่ยนอกจากเป่าเค้กเป่าเทียนมันมีอะไร
ไปฟังพี่แบรี่ของน้องย่าเขาเปิดใจกันเลยค่ะ

ขอบคุณขอบคุณน้องจริงๆก็ขอบคุณน้องไปแล้วแหละครับผม
เขาเขาก็ลงให้อะไรอย่างนี้จริงๆเขาก็ลงให้ทุกปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีครับมีให้ของขวัญมาแล้วครับผม

เขาก็ตั้งใจให้อะไรอย่างนี้
ก็เป็นจริงเราก็เป็นความฝันของเราอยู่แล้ว

เพราะว่าเขาเห็นว่าเราแบบอยากได้เขาเลยตัดหน้าก่อนอะไรอย่างนี้

ก็ไปส่งเขาที่สนามบินเพราะว่าเขาต้องเดินทางไปต่างประเทศ
แล้วก็เขาไม่ได้อยู่วันเกิดผม
แล้วก็มีเวลาก็พยายามที่จะจะแบ่งเวลามาหาเจอกันตลอดครับผม
ซื้อตัดหน้าเลยนะคะฉ่ำจริงแต่ว่า